เพราะเมื่อคืนนี้นะครับผู้มนวยการศูนย์อำนวยการร่วม

ในเหตุการณ์ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย

นั่นก็คืออดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ปัจจุบันเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพยาวนะครับ
นายนบรงศักดิ์โอสธนากร

ถึงสถานการณ์ล่าสุดภายในถ้ำหลวง
มีทั้งเรื่องน้ำที่บางจุดน้ำลดลง
แต่บางจุดน้ำยังท่วมสูงถึงเพดานถ้ำ

ที่จะนำเด็กทั้งสิบสองคน
แล้วก็ผู้ช่วยโค้ชออกมาจากถ้ำ
เราฟังเสียงของอดีตผู้ว่าเชียงราย

ลดเป็นที่น่าพอใจ นะครับเราเราเราเรารอแค่ว่า ศีรษะ จะขึ้นพ้นน้ำได้ในบางระยะนะฮะเพราะไม่งั้นระยะยาวเนี่ยถ้าศีรษะพ้นน้ำไม่ได้มันต้องใช้ออกซิเจนอย่างเดียวก็จะลำบากนะครับ เราเรารอตรงนั้นแล้วก็ก็วันนี้ก็น่าพอใจ อีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็พยายามจะหา หาช่องเทคนิคหลายๆวิธีที่จะเข้าบางคนไปดู
มีสารพัดที่จะเสนอวิธีให้เราให้เราดูนะครับ
เราก็ดูหลายวิธีนะครับ
เราก็พยายามดูว่าวิธีไหนเป็นไปได้มากที่สุด
วันนี้เราก็มีสแตนบายสำหรับบางวิธีไว้นะครับ

วันนี้ก็โชคดีว่าฝนไม่ตกนะฮะ
เป็นวันที่วันหนึ่งครึ่งที่ฝนไม่ตก
น้ำลดไปอย่างมีนัยสำคัญนะครับ

ลดไปเยอะมากเพราะว่าไอ้น้ำที่เติมออกมา
น้ำที่เติมเข้าสองสายก็ปิดไปหมดแล้วนะครับ
แต่มันก็ยังมีน้ำเติมเข้าเพราะมันเป็นเขาหินปูน
มันลงตรงไหนก็ลงได้นะฮะน้ำ
น้ำออกเราก็เราก็ระบายน้ำได้ดีวัน
วันนี้ ทางทางเดินง่ายสามโถงแรกเนี่ย

มีจุดวิกฤตอันเดียวที่ที่มันเป็นเหมือนกับ
เราเรียกว่าอะไรอะเหมือนเหมือนไซฟอนที่ที่มันจะเป็นเหมือนท่อชักโครกอะนะฮะ
คอหารอย่างนั้นที่ต้องดำน้ำไป

คนขนอุปกรณ์ก็ต้องโผล่นะฮะ
เมื่อเช้านี้เราก็ดูดตรงนั้นเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้คนขนอุปกรณ์ก็เดินขนอุปกรณ์หรือคานขนอุปกรณ์เข้าไปได้แล้วนะครับ
ส่วนส่วนแผนที่จะเอาน้องเขาออกมาโดยการว่ายน้ำหรือดำน้ำออกมาเนี่ย
มันมีจุดวิกฤตอยู่จุดเดียวที่มีความเสี่ยงนะฮะ
ก็คือน้องเขาต้องดำน้ำคนเดียวมันมันแคบมากนะครับแคบมากอ่า
แล้วต้องดำน้ำคนเดียวซึ่งจริงแล้วถ้ามีคนประคองเนี่ยมันจะง่าย
ถ้าต้องดำน้ำคนเดียวเนี่ย เป็นระยะน้ำลึกพอสมควรลึกมากเอาอย่างนี้ลึกมาก
แล้วเป็นระยะทางยาวพอสมควรนะครับซึ่งเราก็ถกกันหลายครั้งในประเด็นพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ก็ perfect นะฮะมีอยู่ประมาณสามคนที่อาจจะ อ่อนระหวยโรยแรงกว่าคนอื่นนิดนึง นะครับมีอยู่ประมาณ
ทีนี้เวลาจัดลำดับความสำคัญเนี่ยเรามันมันมีหลายวิธีที่เราจะคิด
หรืออีกแผนหนึ่งเขาบอกว่าต้องคนที่อ่อนแอที่สุดออกก่อน
อีกแผนหนึ่งบอกว่าต้องเอาคนที่แข็งแกร่งที่สุดออกก่อน
เพราะว่ารอดแน่นะครับทุกวิธี มันมีแพลนทั้งนั้น
แต่เราต้องมาประเมินว่าแผนไหนเนี่ยเหมาะสมที่สุด
ข้างบนเนี่ยถ้ามันรู้ว่าอยู่ตรงไหนแน่เนี่ยมันก็หมู

พรุ่งนี้มีอุปกรณ์มาอีกชิ้นหนึ่งนะฮะเอ่อ
เป็นอุปกรณ์ที่จับ การสะเทือน นะครับ
เราก็ยังคิดว่าเดี๋ยวถ้าเราได้อุปกรณ์นั้นมา
มีการเราอาจจะให้คนไปเคาะข้างในให้มันมีการสะเทือน
เราจะจับดูว่าอยู่ตรงไหนนะครับ
เราทำทุกวิถีทางนะแต่แต่แต่จะถามว่ามัน work หรือมันไม่ work เนี่ย

ผมพูดตั้งแต่วันแรกๆแล้วอะไรที่เป็นประโยชน์เราทำหมดนะฮะ มีเจ้าหน้าที่ในถ้ำได้ยินเสียงไก่เสียงสุนัขอะไรเงี้ยค่ะ เรามีข้อมูลไหมคะ จนต้องแบบว่าระดมกันค้น
สำรวจมาสองวันแล้วฮะไม่เจอไม่มี
คือถ้าไก่ไก่มันเป็นไก่เดินได้
แต่ถ้าสุนัขเนี่ยมันต้องเป็นสุนัขที่บ้านเลี้ยง
เดินขึ้นไปบนดอยอยู่สองวันก็ไม่เห็นมีสภาพตรงนั้นที่จะพอ
มีได้คือมันอย่างนี้ครับคุณคุณต้องลองดูว่า
ถ้าคนอยู่ในที่มืดไม่มีอะไรเลย
แล้วคุณเครียดสิบวันเนี่ยคุณอาจจะได้ยินเสียงอะไรก็ได้
แต่น้องบอกออกมานะครับ
เราก็ไม่รู้ว่าน้องน้องไม่ได้บอกพวกผมนะฮะ
ก็ไม่ได้บอกพวกซิลคือบอกออกกับเจ้าหน้าที่ทุกคนออกมา

เนี่ยค่ะอย่างอันนี้เป็นกระแสข่าวที่บอกว่าได้ยินเสียงไก่ขันเสียงนกร้องเนี่ยครับ
นี่ผู้ว่าก็ยืนยันแล้วเนี่ยนะคะบอกว่าอยู่ในถ้ำเนี่ย
มันอาจจะได้ยินเสียงอะไรก็ได้แต่ยืนยันว่าไม่มี
แล้วก็ทางด้านนายนรงศักดิ์ก็พูดถึงระดับน้ำ
คือณตอนห้าทุ่มยี่สิบเมื่อวานนี้
ที่ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวบอกว่าน้ำลดลงจนเดินได้

แต่ก็ยังมีจุดวิกฤตอยู่บริเวณเนินนมสาวตรงนั้นเนี่ย
มันเป็นคอหารระยะทางที่จะไปเนินนมสาวนะคะ
เมื่อวานนี้ในช่วงกลางคืนที่พบศูนย์เนี่ยนะฮะ
ให้สัมภาษณ์ก็บอกว่าแผนใดที่มีความเป็นไปได้
ว่าจะมาจากโลกโซเชียลหรือว่าคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ
จะถูกนำมาพิจารณาทั้งหมด

เพื่อใช้ในการนำทั้งสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำ
เอาท่อพวกนี้มาต่อมาทดลองดูว่าจะสูบน้ำ

ส่วนคำถามที่ว่าทางผู้เชี่ยวชาญด้านกู้ภัยในถ้ำ
จากทั้งในประเทศนะคุณแล้วก็ต่างประเทศเนี่ย
เขาแนะนำบอกให้พาเด็กออกจากถ้ำในเวลากลางคืน
เรื่องนี้พบศูนย์ได้บอกว่ามีความเป็นไปได้
เพราะสภาพแวดล้อมในเวลากลางคืนเหมาะสมกว่ากลางวัน
แสงและอุณหภูมิใกล้เคียงกับสภาพในถ้ำ
แต่ก็ต้องมีการประเมินแล้วก็วางแผนให้ชัดเจน
ก่อนจะตัดสินใจต่อไปนะครับ
ส่วนตอนนี้นะฮะทางพบศูนย์ก็คือผู้ว่านรงศักดิ์เนี่ย
ก็ตำแหน่งใหม่ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดพยาว
แต่ว่าทางกระทรวงมหาดไทยก็ยังคงออกคำสั่ง
ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วม
ค้นหาผู้สูญหายในวรรณอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวง
จนกว่าจะเสร็จภารกิจหรือมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะครับ
เมื่อวานก็เป็นคำสั่งจากมหาทัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มีข้อมูลจากหน่วยซิลที่สับเปลี่ยนกำลังออกมาจากถ้ำหลวง
บอกว่าน้องทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนเนี่ย
มีสภาพร่างกายแข็งแรงดีสภาพจิตใจดี
ทุกคนพูดคุยแล้วก็หยอกล้อกันอย่างสนุกสนานนะครับ
แล้วก็ไม่เครียดเพราะว่าได้กินอาหารจนร่างกายเริ่มฟื้นฟู

เด็กๆยังถามถึงเรื่องการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพัน

เจ้าหน้าที่หน่วยซิลได้บอกกับน้องว่า
ทีมใหญ่ๆเนี่ยตกรอบเกือบหมดแล้วเด็ก ๆ เด็ก ค่ะ
บอกว่าอยากจะออกไปให้ทันดูฟุตบอลโลกนัดชิงชนะเลิศ
ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ครับพี่

ก็ต้องดูภารกิจในการช่วยเหลือต่อไป
นี่เป็นการให้สัมภาษณ์ของพบศูนย์ในช่วงเวลาห้าทุ่มกว่านะครับ